ต่อกันที่เรื่องของอุบัติเหตุในหลายพื้นที่
ทั้งที่เกิดขึ้นกับนักศึกษามธรรมศาสตร์ แล้วก็ที่เกิดขึ้นกับที่สาวโรงงานที่ชลบุรี
ไปดูที่ชนบุรีกันก่อนนะครับตำรวจสพดหัวร่อ
พร้อมกับทางด้านของกู้ภัยมูลที่ธรรมรสมีมณีรัฐ
เข้าตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือนางสาวตวงทิพย์พิมพ์คำไหล

มีบาดแผลแตกที่ศีรษะเป็นแผลชะกัน

แล้วก็เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะครับ
จากเหตุการณ์ที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนเสาไฟฟ้า
บนถนนวัดอุตภัวดอนหัวร่อ
ใกล้สารเทพาหมู่หกตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
จากการสอบถามไม่มีใครเห็นเหตุการณ์

ขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วก็รถเกิดเสียหลัก

ร่างพร้อมรถถลายไปไกลกว่า สามสิบ เมตร
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เสียหลักชนรถเก๋งอีกคันหนึ่ง

บริเวณถนนเชียงรากบางขันตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง

จากการสอบถามนายชัตรินอนุภาพ
ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์บรังสิตคนเจ็บเนี่ย

บอกว่าตัวเองพร้อมกับเพื่อนรวมสี่คน

มีรถออกจากหอพักที่อยู่ข้างทาง

แล้วก็ไปชนกับรถคันที่อยู่ด้านหน้า

ก็หมุนแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
จึงทำให้นายชัตรินได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะครับ
ทีนี้มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถเล็กบ้างนะคะคุณผู้ชม

ก็ไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน
จุดที่เกิดเหตุก็คือก่อนถึงสำนักงานชลประธานพานทอง
ที่ถนนพานทองขยายตำบลท่าข้าม
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ

เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า
แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนซ้อนคือนางสาวพรสิริพิมพา

เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐ สิบเอ็ด
ส่วนคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชาย

เบื้องต้นนางสาวปวีนาที่เป็นผู้ขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันนึงเนี่ย
บอกว่าตอนนั้นกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าออกถนนเทพรัฐบางนาตราด
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ย

แล้วเขาเลี้ยวกลับรถกระทันหัน
ก็เลยทำให้คันของผู้หญิงเบรกไม่ทัน
แล้วก็ไปเฉียวชนกันจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไปดูอุบัติเหตุที่ชุมพรนะคะ
เกิดเหตุรถชนกันสามคันค่ะ

แล้วก็เก๋งอีกหนึ่งคันบนถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบเอ็ด
ตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนค่ะ
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศพ
แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสองศพรวมเป็นสี่ศพนี้นะคะ

นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่ราย
โดยสี่รายนั้นมีอาการสาหัส
สาเหตุเกิดจากรถกระบะคันต้นเหตุนั้นกำลังมุ่งหน้า

ก็พุ่งชนเกาะกลาง
แล้วก็ไปชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง
พร้อมกับรถเก๋งที่มุ่งหน้าขาล่องใต้
ทำให้เกิดเหตุทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะ
ตำรวจก็จะสอบสวนหารายละเอียดในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่แม้เราจะไม่ได้ประมาท
เราจะไม่ได้เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุ
แต่เราเสี่ยงนะคุณดูนี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนาทีชีวิต
ขณะที่นายประยูนคนตรงอายุหกสิบหกปี
ไปรอรับรถจักรยานยนต์ที่เขาส่งซ่อมที่ศูนย์รถจักรยานยนต์
เกียรติยานยนต์ริมถนนจรรยานนท์ที่บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ช่วงที่เขามารับรถจักรยานยนต์แล้วนะซ่อมเสร็จแล้วนะ
กำลังเข็นออกมาจากศูนย์
ที่มีนางอัญมณีบวรรักษ์เป็นคนขับ
รถเก๋งสีขาวคันนี้ถูกรถกระบะอีซูซูเฉียวชนมาอีกที
จนเป็นเหตุให้รถเก๋งสีขาวเสียหลัก
พุ่งเข้ามาชนขอบปูนหน้าร้าน
และพลิกคว่ำทับร่างของนายประยูนคนตรง
ซึ่งนายประยูนไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
อยู่เฉยกำลังเข็นรถจักรยายนตัวเองอยู่ดี
ใช่ไม่ได้เป็นต้นเหตุของความประมาทเลยนะ
ผมอยู่ริมทางแบบนี้ผมเอารถจักรยานยนต์มาซ่อมแบบนี้
ผมกำลังจะเข็นออกไปและขี่บนท้องถนน
แต่อยู่มีรถเก๋งมาทับร่างของเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาล
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
ก่อนจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ว่าสุดท้ายรถเก๋งสีขาวกับรถกระบะยังไงกันแน่
ประมาทจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
และมาเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้นายประยูนรับกรรม
เห็นไหมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ว่าเราจะไม่ใช่ต้นเหตุของความประมาทก็ตามนะครับ